และอีกเรื่องตำรวจต้องตามต่อเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามีชาวบ้านบอกจริงพวกนี้น่าจะมาเป็นแก๊ง

ทีมของเขานะฮะตำรวจก็ต้องตามจับต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้าง
คือเรื่องนี้มีเด็กนักเรียนหญิงชั้น
หนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนนะครับ
ปรากฏว่าไปฉีดไฟเซอร์เข็มสอง ครับ
แล้วมีอาการจนป่วยหนักฮะไตวายเฉียบพลัน
เรื่องนี้นะครับทางผู้ปกครองเขาก็กังวลอยู่แล้ว
แล้วทีนี้ผู้ปกครองอยากให้มีการตรวจสอบหน่อยนะครับ
แล้วก็ในโลกโซเชียลมีการแชร์โพสต์ของคุณครู
ของโรงเรียนบ้านป่าเหล่าที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
ที่โพสต์บอกเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงสิริจันท
อายุสิบสามปีเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งล้มป่วยครับ
หลังจากที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม
นี่ทางโรงเรียนเขาโพสต์ไว้ยาวเลยนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้ลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้องสิริรัตน์นะครับ

คุณพ่อบอกลูกสาวแข็งแรงเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
การันตีด้วยความเป็นนักกีฬาโรงเรียน
ไม่เคยป่วยและเข้าโรงพยาบาลเลยสักครั้งเดียวนะฮะ
กระทั่งไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สอง
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้นะฮะ
จากนั้นลูกสาวมีอาการไข้

ตอนนั้นอาการยังไม่รุนแรงนะฮะ

ลูกสาวมีอาการหน้าบวมนะครับ
แขนขาบวมและเริ่มหายใจไม่ออก
ทีนี้ก็เข้ารักษาตัวเป็นภาพที่อยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
คุณหมอก็ตรวจสภาพร่างกายแล้ว
พบว่าลูกสาวมีอาการไตวายเฉียบพลัน
ต้องรักษาด้วยการฟอกไตต่อเนื่องอีกสามเดือนนะครับ

ตัวพ่อเองมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

พ่อก็ต้องมาเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลทำให้ขาดรายได้
ประกอบกับเรื่องของยารักษาเนี่ย

ตอนนี้นะแทบไม่มีเงินค่ายารักษาแล้วนะครับ
เพราะยาบางอย่างมันเป็นยาที่แบบต้องออกเอง
ต้องเสียตังค์เองนะฮะ
ทีนี้เลยขอวิงวอนผ่านสื่อไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็มาหาสาเหตุว่าอาการป่วยของลูกสาว
เกิดจากการฉีดวัคซีนหรือไม่
เพื่อหามาตรการเยียวยาครอบครัวต่อไปนะครับ
นี่ก็เป็นเคสหนึ่งที่อยากให้มีการตรวจสอบ
ถ้าได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน

และไม่เกินสิบสองปีนะครับ
โดยกระทรวงศึกษาธิการนะคุณนะ
ได้สรุปออกมาเป็นไทม์ไลน์ค่อนข้างละเอียด

ซึ่งสาระสำคัญก็คือจะเริ่มฉีดเข็มแรก

ส่วนเข็มสองนั้นจะเริ่มฉีดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนมากนะ
ทั้งคุยกันเองทั้งขอความรู้จากคุณหมอ
ขอความรู้จากบุคลากรทางการแพทย์ว่า

กังวลนะ กังวลคุณ

ผมคุยกับพ่อแม่หลายคนนะถามฉีดไหมฉีดไหม
เขาว่าไงคะ เพื่อตัดสินใจ
ทีนี้แต่ว่าถ้าในทางการแพทย์เนี่ย

ฉีดไว้เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ
โดยวัคซีนล็อตแรกจะจัดสรรให้สารพยาบาล

ที่เป็นโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ
ที่ไม่สามารถฉีดในสารศึกษาได้
โดยต้องให้กุมารแพทย์เป็นผู้พิจารณาด้วยนะครับ
ส่วนล็อตถัดไปดำเนินการผ่านระบบสถานศึกษา
จัดสรรให้เด็กนักเรียนระดับชั้นป

หลังจากนั้นนะฮะก็จัดสรรให้นักเรียนชั้นปีอื่น

ส่วนเรื่องของตัวเลขของคนไทยที่ได้รับการฉีดวัคซีน

ก็สรุปภาพรวมนะเมื่อวานนี้
ฉีดเพิ่มอีก สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ด โดสนะฮะ

เข็มที่สองเท่านี้เข็มที่สามเท่านี้
และเข็มที่สี่มีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย

ส่วนยอดฉีดสะสมนี่ครับ
ยอดฉีดสะสมทั้งหมดในบ้านเราเนี่ยคุณ

เข็มที่หนึ่งก็แบ่งเป็นห้าสิบเอ็ดล้านโดส

เข็มที่ สามสิบเอ็ด ล้านโดสนะฮะ
และเข็มที่สี่ เจ็ดแสน อ่าต้อง

เยอะนะคนจะได้มีภูมิคุ้มกันแบบมากขึ้น